ต่างชาติเองฝรั่งเองคนจีนเอง

หลายคนอยากไปถนนเข้าสารเพราะคึกคักมากเลย

สงสัยว่าฝรั่งคนนี้ขโมยของในร้านก็เลยจับใส่กุญแจมือ
ไม่พอครับคุณผู้ชมพี่มิ้วตบหน้าฝรั่งด้วยแบบนี้ฮะ
นี่ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม โอ้โหคือคุณผู้ชมคิดยังไงลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะฮะ ค่ะ

คือเขาพูดไทยได้ก็บอกว่าไม่ได้ขโมยอะไรเลยแต่ฝั่งกาดบอกว่าเอ๊ะก็เอาน้ำเปล่าไปใช่ไหมเนี่ย
พอฝรั่งเขาปฏิเสธเลยโดนตบหน้าครับ
โอ้โหคือหลายคนที่เห็นคลิปนี้ค่ะเขาก็ตั้งข้อสังเกตเลยว่าเอาจริงนะ
จะขโมยหรือไม่ขโมยก็ตามแต่แต่ก็ไม่ควรจะใช้กำลังแบบนี้หรือเปล่า
ก็ปล่อยให้ตำรวจให้อะไรทำหน้าที่ไปไหม
ใช่ครับนี่ตบสองครั้งเลยนะฮะ คือหน้าหันเลยครับ
ในขณะที่เพื่อนผู้หญิงของฝรั่งเองก็บอกว่าเฮ้ยเธอฉันถ่ายคลิปอยู่นะ

คลิปจริงยาวประมาณสักสี่สิบห้าวินาทีก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนครับ
นี่นะฮะหลายคนก็เรียกร้องอยากให้ผับนี้ตรวจสอบหน่อยว่า
กาดเขามีอำนาจขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มาจับใส่กุญแจมือไม่พอมาตบหน้านักท่องเที่ยวอีก

ล่าสุดครับเพจ เฟซบุ๊ค ของผับดังกล่าวโพสต์เอกสารชี้แจงครับ
บอกว่าทางทีมบริหารไม่ได้นิ่งนอนใจ
มีทั้งโพสต์และมีทั้งเอกสารชี้แจงออกมาแบบนี้เลยครับ
พยายามหาช่องทางเพื่อติดต่อฝรั่งคนในคลิปแล้ว
และเพื่อนชาวไทยเพื่อจะดำเนินการชดเชยอย่างเต็มความสามารถ
การกระทำของพนักงานคนดังกล่าว
ที่ปฏิบัติกับลูกค้าต่างชาติไม่เหมาะสม
ร้านแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับฐานทำร้ายร่างกายและให้ออกจากงานแล้วครับนี่คือแถลงล่าสุดจากร้านแล้วก็เร่งฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ที่เหลือครับเพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้
ให้บริการงานอย่างมีคุณภาพ นี่นะฮะในขณะที่ทางคดี
ผู้กำกับการสนชนะสงครามเจ้าของพื้นที่
บอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความเห็นว่าเตรียมจะเรียกกาด
คนที่ก่อเหตุตบหน้าฝรั่งมาที่โรงพัก
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแต่ระหว่างนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ

ท่านผู้กำกับโรงพักชนะสงคราม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านดังกล่าวเลยครับ
ร้านขึ้นป้ายปิดสามวันครับ

แล้วก็จากนั้นมีการเรียกผู้ประกอบการสถานบันเทิง

ในมาตรการในการบริการดูแลนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะกาดครับมีหน้าที่ดูแล
ไม่ได้มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยว

เหตุการณ์นี้ ได้เรียก กาดสองคนในคลิป ทำงานร่วมกับตำรวจ
มาสอบสวนแล้วเขาก็ยอมรับครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
คนในคลิปตบหน้านักท่องเที่ยวจริง

หลักฐานชัดขนาดนี้อีกคนก็ตบไหล่เพื่อน

เขาบอกว่านักท่องเที่ยวหยิบน้ำไปเปิดกิน

จากการพูดคุยเนี่ยเขาก็ยอมรับ ว่าเขาเป็นคนตบจริง
โดยเนื่องจากว่าในการโต้เถียงกันเกี่ยวกับการลัก การลักน้ำ
ขวดหนึ่งซึ่งถ้าเกิดในความรู้สึกของเราเนี่ย
มันก็คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมาก

แต่ในความรับผิดชอบของเขาเนี่ย

จะต้องรับผิดชอบในการดูแล ร้าน
เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่มันเกินเลยไปก็คือในเมื่อ
ในเมื่อลักทรัพย์แล้วเนี่ยการทำร้ายร่างกายเนี่ย

เราจะเห็นว่าไปไปตบหน้ากันเนี่ย

เพราะตอนนี้ ประเด็นคือว่าเราเห็นคลิป สั้น
เพียงแค่นั้นแต่สิ่งที่ผมต้องการมากกว่านั้น
คือผมอยากจะรู้ว่านักท่องเที่ยวคนนั้นน่ะ

ถูกกระทำมากกว่านี้นะจึงจึงให้สืบไปเก็บข้อมูลให้มากกว่านี้
ดังนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดนะครับว่า

อกจากที่โดนตบหน้าและใส่กุญแจมืออีกหรือเปล่า
ถ้าพบความผิดเพิ่มจะแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไป

โอ้โหถึงขั้นใส่กุญแจมือตบหน้าเขาเลย
มันเรื่องของการท่องเที่ยว เนาะ เรื่องนี้ก็ ใช่ ครับ